คุณผู้ชมคะข่าวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปแล้วแหละ
เพราะว่าถูกพูดถึงตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้มาพูดต่อก็เพราะว่ามีคนตกเป็นผู้เสียหาย
ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เป็นเจ้าของคลิปคือกรณีนี้นะคะมีผู้หญิงคนนี้เขาให้ข้อมูลว่า
อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มาทักว่าทำเงินหล่นไว้ที่หน้าร้านขายของชำหรือเปล่า

ทำเป็นเหมือนพลเมืองดี ผู้หญิงคนนี้ก็ก้มดูว่าเอ๊ะเงินหล่นจริงหรือเปล่าอืม
มันขี่ตามไปแล้วไปใกล้ผู้หญิงคนนี้แต่ไม่ได้เห็นภาพตอนที่มือไปจับอกไงคะ
เพราะว่าหลุดภาพมุมกล้องวงจรปิดไปแล้ว

ทุ่มครึ่ง๑๙เมษายนซอยจรรย์สนิทวง๕๗เขตบางพลัดกรุงเทพ

มีคนที่มาให้ข้อมูลบอกว่าเคยโดนเหมือนกัน
เคยตกเป็นเหยื่อลักษณะเดียวกันเลย
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเคยว่าไปรอเพื่อนอยู่หน้าหอ
แล้วก็เนี่ยเหมือนกับว่ามีรถจักรยานยนต์มาเทียบข้างมาจับเลย

เขาก็ตะโกนด่าเขายังกลัวกันอยู่จนทุกวันนี้เลยนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องให้นิดนึง
คือลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุตามคลิปนี้ก่อนนะคะ

หญิงสาวผู้เสียหายเขาขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลกับสื่อได้ไหม
เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ทีมข่าวของเราก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพใหม่

ชายคนที่ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์
ตามผู้หญิงผู้เสียหายไปที่หน้าหอพักนี่นะคะ

ผู้เสียหายเดินออกมาจากหน้าหอพัก
แล้วก้มดู ก้มดูว่าตกลงทำเงินหล่นจริงหรือเปล่าอะค่ะ ครับ
รถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุก็ขี่ตามไปประกบ

แล้วก็โน้มตัวไปทางผู้เสียหาย
แล้วก็นั่นแหละเอื้อมมือไปทำอะไรสักอย่าง
แต่ภาพมันก็ไม่ได้เห็นแบบเต็มอยู่ดีอะนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสองมุม
เป็นภาพของรถผู้ก่อเหตุขี่วนอยู่ในซอยค่ะ
ในซอยจรรย์สนิทวงห้าสิบเจ็ดหลังจากก่อเหตุแล้วอะค่ะ

ล่าสุดตำรวจสนบังพลัดจับได้แล้วนะคะ

อยู่ในซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้าหนึ่ง
ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
รวมถึงเสือคลุมก็เหมือนกันเลย
ตัวหนึ่งที่ใส่ในวันก่อเหตุเลย

พอจับได้เนี่ยก็เลยประสานตัวผู้เสียหายมาชี้ตัวหน่อยว่าใช่ไหม

ยืนยันว่าใช่ไหมผู้เสียหายบอกมันใช่เลย

แต่คนที่ถูกจับได้ให้การภาคเศษนะคะ
บอกว่าอ๋อก็ใช่สิผมเป็นคนที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดจริง

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนใกล้ชิดของคนที่โดนจับตัว

เขาก็เลยบอกว่าคือผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหานะ

นางสาวราพรนิติบุคคลที่ผู้กล่าวหาเขาอาศัยอยู่อะค่ะ
ก็บอกว่าคือผู้ชายคนนี้นิสัยดี

รู้จักมาหลายสิบปีแล้วไม่มีพฤติกรรมลวนลามผู้หญิงจริงๆ ก็ยังงงว่าอยู่ๆเอ้าทำไมมีอย่างนี้ไปได้เนาะไม่เข้าใจ อืมแต่จริงๆไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าเออน้อง
เขาจะทำ เป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกกล่าวหาแบบ มันก็น่าจะมีส่วนนะแต่เราอะยังไม่เห็นคลิป แล้วเราก็ยังไม่รู้เราก็ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยไง

น้องรอพอเขาโทรไปเมื่อเช้าเขาบอกเออ
เมื่อวานพี่รู้เรื่องไหมว่ามีตำรวจมา

แปลกจริงแปลกใจมากเลย
นิติบุคคลท่านนี้นามสกุลเดียวกับดิฉันเลย

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่รอปภของที่พัก
นายวัญชัยก็เป็นที่พักที่ผู้ชายคนที่โดนจับอะ

เขาบอกว่าผู้ชายคนที่โดนจับเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงนะ
หรือว่ามือเขาพลาดไปโดนผู้หญิงไปโดนช่วงอกแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อืม

เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่เขาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาไม่เคยมีแบบนี้เลย
เวลาใกล้ช่วงนี้เขาแบบอยู่ห่างคนด้วยโควิดด้วย
แล้วเขาก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาเป็นแบบนี้

คือเบื้องต้นนะคะผู้ชายคนที่โดนจับกลุ่มตัวเนี่ยเขาให้การภาคเศษ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปยอมรับว่าเป็นคนในภาพจากกล้องวงจรปิด

ตำรวจสนบังพลัดก็บอกว่าแจ้งข้อหาไว้ก่อนหนึ่งข้อหา
อนาจารย์ในที่สาธารณะซึ่งผู้ที่ถูกกล่าวหาก็ไปสู้คดีเอาก็แล้วกัน
นี่ค่ะเพราะว่าตัวผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาโดนจับอกจริง
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะต่อสู้คดีอยู่แล้วใช่ไหม
จังหวะภาพมันมีกำแพงบัง พอดี แล้วมันมองไม่เห็นจังหวะที่จับอะ
ก็ต้องไปว่าตามพยาหลักฐานกันต่อไป